คุณผู้ชมคะมีคนร้ายดักยิงสองพี่น้องนะคะนามสกุลดังในพื้นที่พัทธลุงอะค่ะ
คนร้ายไปดักรออยู่ตอนที่สองพี่น้องกำลังจะเข้าไปที่บ่อนไก่ชนนะคะ
ทำทีเป็นทักแล้วก็เรียกพอเขาหยุดปุ๊บกระหน่ำยิงใส่เลยอะค่ะ
กู้ภัยจังหวัดพัทธลุงเร่งเข้าช่วยเหลือค่ะนายทวีชูจันทร์อายุห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งได้รับบาดเจ็บเพราะว่าถูกยิงที่ชายโครงขวาทะลุหลังและที่หน้าอกด้านขวารวมสองแผล
อยู่ที่ป่าละเมาะข้างถนนสายลำปัมทะเลน้อยจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ห่างออกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเจอร่างของนายนัฐกิจ
หรือที่เขาเรียกกันว่านายหัวปรีชูจันทร์อายุห้าสิบห้าปี
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถเก๋งสภาพศพถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
และปืนเก้ามอมอนะคะเข้าที่บริเวณหน้าอก
ต้นขาซ้ายและไหล่ขวาสิบกว่าแผลค่ะและที่เอวของนายนัฐกิจ
ก็มีปืนเก้ามอมอเหน็บอยู่ด้วยหนึ่งกระบอก
ทั้งคู่เป็นพี่น้องกันนะคะนายทวีเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
มีนายหัวปลีน้องชายซ้อนท้ายมาด้วย
จะไปบ่อนไก่ชนใกล้กับจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นจอดรถแล้วเดินไปบ่อนไก่
ระหว่างทางมีคนร้ายเชื่อว่าไม่ต่ำกว่าสองคน
จอดรถยนต์สีขาวรออยู่นะครับ
พอเห็นทั้งคู่เดินมาก็รถเปิดกระจก

เหมือนจะทักทายนะครับต่อมามีเสียงปืนดังขึ้นติดติดกันสิบกว่านัด
ทำให้คนที่อยู่ในบ่อนไก่ที่อยู่ห่างไปสามร้อยเมตรเนี่ยแตกตื่นกันหมด
มีคนบอกว่านายทวีตอนนั้นพยายามวิ่งลัดป่าละเมาะเพื่อจะหนีนะครับ
สุดท้ายไปล้มเสียชีวิตในป่านะครับ
ส่วนคนร้ายเนี่ยยิงเสียชีวิตสองศพแล้วก็ขับรถหนีไปนะครับ
นายหัวปลีเป็นคนดังในพื้นที่โดยเฉพาะในแวดวงเซียนไก่ชนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ
ทางตำรวจบอกว่าตอนนี้ตั้งปมเอาไว้มีทั้งขัดแย้งเรื่องส่วนตัว
มีปัญหาทะเลาะวิวาส หรือไม่ก็เรื่องชู้สาวนะครับ
แล้วก็เรื่องการปล่อยดอกเบี้ยเงินกู้ด้วยเดี๋ยวต้องเรียกสอบปากคำกันต่อไปนะครับ
ในการที่จะจับตัวคนร้ายแล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ ค่ะ